เป็นลูกแม่ทั้งคนลูกลำบากเดือดร้อนต้องช่วยถึงที่สุดแม่ท่านนี้ก็เหมือนกันลูกโทรมาบอกบอกถูกชายฉกรรจ์จับไปขังเรียกค่าไถ่แล้วขอให้แม่
เงินไปแม่ตัดสินใจขายที่นาพื้นสุดท้ายทันที ญาติก็ต้องเอารถไป
เข้าไฟแนนซ์เพราะกลัวกลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยนายคนนี้ลูกของแม่ท่านเนี้ย
จะโดนฆ่าตายหรือเปล่าปรากฏเอ๊ะผ่านไปสิบวันทำไมเอาเงินอีกแล้ว
บอกถูกเรียกค่าไถ่อีก เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
แต่คุณแม่อบมาเนี่ยนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีทุกข์ใจอย่างหนักค่ะ
แม่อยู่ที่อุดรแต่แม่มาร้องทุกข์กับทีมข่าว
บอกว่านายสัญญาอายุสี่สิบสี่ปีลูกชายทำงานอยู่ชนบุรี
ทำงานอยู่ชนบุรีแต่ถูกผู้ชายจับไปขังอยู่ในโกดัง
อยู่ชนบุรีนะถูกจับไปขังโกดังที่กรุงเทพ
แล้วบอกแม่ว่าแม่โดนเรียกฆ่าไทย
คุณแม่อบมาเนี่ยนะคะความเป็นห่วงขายที่นาเลยค่ะ
รวมแล้วเกือบล้านบาทครั้งแรก สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ไปต่อมาสิบวันเท่านั้นเองค่ะ

นายสัญญาลูกชายคนนี้โทรมาบอกแม่อีกว่า

แม่แม่ต้องโอนเงินมานะ

แล้วเขาบอกให้แม่โอนเงินไปไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะถูกฆ่าตายด้วย
ครอบครัวเลยโอนไปสองแสนหนึ่งหมื่นบาทรอบนี้รอบที่สองค่ะ

มีนาคมต่อมาครั้งที่สามค่ะคุณผู้ชม
ลูกโทรมาหาอีกบอกถูกจับอีกแล้ว
ให้แม่โอนเงินมาอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ยอดนี้ยังไม่ได้โอนนะคะเพราะแม่ไม่มีเงินแล้ว
และตอนนี้นี่แหละญาติเริ่มสงสัยในครั้งนี้นี่แหละว่า
ตกลงสัญญาเนี่ยถูกจับไปจริงไหม
หรือไปทำอะไรกันแน่หรือไปติดการพนัน
แล้วโทรมาขอเงินแม่แล้วโกหกหลอกลวง
แชทไลน์มากดดันบอกให้รีบโอนเงินตลอดเวลา
แล้วถ้าโดนจับไปเขาจะแชทได้ขนาดนี้ไหมเราก็ไม่แน่ใจนะคะ
แต่แม่เนี่ยร้องไห้และเปิดใจทั้งน้ำตากับผู้สื่อข่าว
แม่บอกแต่ก่อนลูกชายคนนี้เป็นคนดีนะส่งเงินให้แม่ใช้ทุกเดือน
ต้นปีที่ผ่านมาไม่รู้ลูกเป็นอะไรลูกเปลี่ยนไป
ใจหนึ่งก็ห่วงคิดว่าลูกคงจะถูกจับจริง
แต่อีกใจเริ่มรู้สึกเหมือนกับญาติว่าลูกจะโกหก
เพราะลูกติดพนันออนไลน์ค่ะ
วันที่เก้ามาก็ว่าเขาจับไปอีกแล้วจังเสีย แม่ก็เลยทุกข์ใจบัด
แม่บ่มีเงินที่ไปเสียให้มันบัดนี้
ไปยืมหากามหาวายพี่น้องมันก็
บิดแล้วผู้ใดเพิ่นก็ให้ก็ยังไม่ได้คืนให้เพิ่นเงินนั่นน่ะเดี๋ยว

เป็นหนี้เพิ่นอยู่ ลูกบอกว่าจังไดถึกเรียกค่าไถ่ติหรือจังได ก็ว่าเขาจับไปหั่นแหละจะเรียกค่าไถ่
ทง ขายหน้าแปดไร่ ไร่ละแสน ได้ขายที่ทุ่ง ได้ขายหน้าป่ะ แปดไร่ เอาเงินนี่ไปให้ไว้ได้ เอาไปนี่ละไทยเห็น
ยังไม่ได้มีการโอนที่บอกว่าขออีกแสนกว่าบาทนี่แหละ
โอ้แล้วดูนะเนี่ยแม่เนี่ยร้องไห้
พี่ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยจับมือปลอบใจไปอีก

สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบหน่อย
เจ้าลูกชายคนนี้ถูกจับไปเรียกค่าไถ่จริงหรือไม่

ติดการพนันแล้วมาโกหกครอบครัว
จนทำให้ตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อน
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหมดหนทางจะช่วย
แม่บอกเลยนะตอนนี้แค่จะกินแม่ยังแทบจะไม่มีค่ะ จากเรื่องราวของแม่ลูก